อีกเรื่องหนึ่งที่สังคมก็ตามติดข่าวนี้มาโดยตลอดเหมือนกัน
กรณีน้องเอิร์ทหายตัวไปเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน

แล้วก็ถูกวางยา
ถูกลักพาตัวหรือถูกลักทรัพย์

ที่นั่งรถเมย์ไป ใช่นะครับ แม่เนี่ยแม่ของน้องเอิร์ธวอนสังคมให้โอกาสน้องเอิร์ธ
หลังจากว่าเจอตัวน้องเอิร์ทเรียบร้อยแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นชายชุดดำซึ่งบอกว่าเป็นน้องเอิร์ทเองเนี่ยนะครับได้เดินขึ้นรถอะไรต่างนานาเองนะฮะ
ต้องไล่เลี่ยงเรื่องนี้กันซะหน่อยนะครับหลังจากชุดสืบสวนสนคลองตัน
ไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามหาชายชุดดำซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ
ในการไขปริศนาการหายตัวไปของน้องเอิร์ธนายนวพลมาสช่วงวัย สิบเจ็ด ปี
ชาวมหาสารคามที่มาฝึกงานที่กรุงเทพแล้วเกิดหายตัวไปปริศนา
เมื่อวันที่สิบสองเมษายนที่ผ่านมาก่อนจะกลับมาอย่างปลอดภัย
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน และอ้างว่าถูกวางยาลักทรัพย์
พาตัวไปทิ้งที่หัวหินในป่าเลยนะครับ ล่าสุดกล้องวงจรปิด ค่ะ
จับภาพวันหายตัวไป
คือจับภาพได้ในซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบห้า ย่านพระโขนง
แล้วเขากำลังรอรถเมย์คือตอนเช้าตรู่เลย
ขึ้นสายผิดก็คือขึ้นสายสิบสามอันนั้นเป็นภาพหนึ่ง
ส่วนภาพนี้คือคนเขาไปเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะชายชุดดำคนนี้ไปปรากฏอยู่อีกจุดนึง
แล้วเขาคือคนเดียวกันกับน้องเอิร์ทไหม

อันนี้คือภาพในซอยปรีดีพนมยงสี่สิบห้าแถวพระขนง
คือก็จับภาพผู้ชายคนนี้ที่เอาโทรศัพท์มือถือเหมือนกับไปทิ้ง
แล้วเนี่ยภาพนี้เห็นหน้าชัดเจน ก็ดูแล้วเนี่ยชัดเจนแล้วว่าเป็นหน้าน้องเอิร์ธ ค่ะ
ซึ่งคลิปดังกล่าวพนักงานสอบสวนสนคลองตันได้ส่งมอบหลักฐานให้กับตำรวจสอบสวนของสนดินแดง
ที่เป็นสอนอเจ้าของเรื่องเนื่องจากช่วงที่น้องเอิร์ทหายตัวไป
คนรู้จักน้องเอิร์ทได้มาแจ้งความเอาไว้เพื่อให้ตำรวจสนดินแดง
เรียกตัวทั้งพ่อแม่และน้องเอิร์ทเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นว่าตกลงแล้วน้องเอิร์ทกุเรื่องหรือเปล่า
หรือสร้างเรื่องอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับหรือว่าเผลอหลับขึ้นรถไปเองอะไรหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของน้องเอิร์ทที่จังหวัดมหาสารคาม
สอบถามเรื่องนี้กับน้องเอิร์ทเลย
น้องเอิร์ทยังยืนยันนะครับว่าเรื่องทั้งหมดที่เล่าให้ครอบครัวฟังเป็นความจริง

คือว่าน้องเอิร์ทไม่ได้โกหก
เพราะว่าตอนที่ขึ้นรถไปคือวูบดับไปจริง
พอมารู้สึกตัวอีกทีนึงอยู่ที่ป่าจริง
อันนี้น้องเอิร์ทบอกแต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยนะน้องเอิร์ทบอกเลยบอกว่า
จำบางส่วนบางตอนของช่วงเวลาตรงนั้นไม่ได้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้าง
ส่วนทีมข่าวของเราถามถึงภาพชายชุดดำว่าหน้าเหมือนน้องเอิร์ทเนี่ย
เมื่อน้องเอิร์ทดูภาพแล้วก็ถามแม่ว่าใช่เอิร์ทหรือเปล่าแม่

หลังจากตำรวจนำภาพชายชุดดำมาให้ดู
แม่น้องเอิร์ทยอมรับว่าคล้ายลูกชายมาก
แต่เมื่อสอบถามน้องเอิร์ทน้องเอิร์ทก็ปฏิเสธ

อีกทั้งยังยืนยันกับแม่ว่าเอิร์ทไปหัวหินจริง
สามารถพาไปชี้จุดต่างที่หลงทางและหลับนอนตรงไหนได้นอนตรงไหนได้นะฮะ
ก็จะไปพิสูจน์ความจริงตามที่น้องได้พูดถึง

ส่วนก่อนหน้านี้ที่เชื่อลูกชายเพราะเห็นมีทั้งรอยแผลแล้วก็สภาพอิดโรย
แต่ถ้าหากพิสูจน์แล้วพบว่าน้องเอิร์ทกุเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมด
คุณแม่บอกอย่างนี้ก็น้องก็ยังเด็กนะ

ก็ขอให้สังคมอย่าติดใจเอาความเลย
ขอโทษสังคมพร้อมขอโอกาสให้กับลูกชายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาเอารูปมาให้ดูก็บอกว่าคล้าย
เขาก็เลยบอกว่าให้ยืนยันว่าใช่น้องหรือเปล่า

เขาก็เลยบอกว่าจะขอโอกาสจากสังคมให้น้องหรือเปล่า
แม่ก็เลยว่าถ้าได้ก็แม่ก็จะขอ เพื่อลูกนะคะ
ถ้าไม่เป็นความจริงยังไงก็จะขอขอโทษผ่านสื่อขอโอกาสสื่ออีกครั้งนะคะ
คือจริงก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
แม่น้องเอิร์ทเนี่ยเคยมายกมือไหว้เหมือนกับขอโทษสังคมไปแล้วรอบหนึ่ง
เพราะว่าในรอบนั้นแม่บอกว่าแม่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดชายชุดดำ

แต่ทีนี้ทางฝากฝั่งของน้องเอิร์ทเองน้องเอิร์ทก็ยังปฏิเสธอยู่
แล้วน้องเอิร์ทก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เอิร์ทเล่าว่าเอิร์ทไปเจอแล้วเอิร์ทหลงป่าวูบไป
อันนั้นคือเรื่องจริงแล้วมีอยู่คำนึงที่น้องเอิร์ทพูดมาบอกว่า
หรือผมจะเป็นคนสองบุคลิก
ทีนี้มันต้องไปตรวจสอบต่อถึงแม้ว่าตอนนี้ตำรวจยังจะไม่เอาเรื่อง
แต่ตำรวจก็ต้องการความจริงว่าเรื่องนี้มันคืออะไร
เพราะมันมีหลายประเด็นเนาะที่คนสงสัยว่าถ้าสมมุติเกิดว่าน้องเอิร์ทไปแต่งเรื่องไปหลอกลวงเนี่ย
จะถูกดำเนินคดีไหมเรื่องนี้ตำรวจเขาก็ตอบมานะคะคุณสืบสกุล
หรือว่าน้องเอิร์ทจะกุเรื่องขึ้นเพราะน้อยใจพ่อกับแม่หรือเปล่านะฮะ
เรื่องนี้ทางตำรวจสนดินแดงก็บอกว่าหลังจากที่น้องกลับมาก็ถือว่ากลับมาได้อย่างปลอดภัยนะนะครับ
ไม่มีการแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ว่าถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยไม่ได้เป็นคดีความตามความผิดอาญาส่วนเรื่องที่น้องเอิร์ทจะโกหกหรือไม่
ต้องบอกแบบนี้นะก็เป็นการโกหกคนในสังคมไม่ได้โกหกตำรวจไม่ถือว่าเป็นการแจ้งความเท็จ
ดังนั้นตำรวจก็จะไปดำเนินคดีกับน้องเอิร์ทไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องต้นตำรวจสืบสวนสนดินแดงได้ประสานไปยังพ่อแม่และน้องเอิร์ท
ให้เดินทางเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับกลับมา
และถ้าครอบครัวของน้องเอิร์ทไม่เดินทางมาหาตำรวจก็ถือว่าไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใดนะครับ
แต่เรื่องนี้ในโลกโซเชียลเขาก็แบบโอ้โหไปจับพิรุษจับโป๊ะจับเท็จอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับ
มีประเด็นมาแบบนี้นะคะก็อาศัยหลายข้อมูลหลายแหล่งนะ
เน็ตเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่หาข้อมูลหลักฐานมาแบบนี้แหละ
เพราะว่าเอาจริงในซอยปรีดีพนมยงค์สี่สิบห้าคือมันเป็นชุมชนอยู่ตรงนั้นน่ะ
แล้วข้างในชุมชนมันก็มีลักษณะเหมือนกับเป็นป่าลกร้างด้วย
คือซอยปรีดีพนมยงสี่สิบห้าเนี่ยคือจุดที่พบชายชุดดำ
แล้วเราก็มีการคือทีมข่าวนักข่าวสื่อเขาก็ไปถามคนที่อยู่แถวนั้นนะ
เขาก็บอกเหมือนกันว่าตรงนี้มันเป็นไปได้ไหม
ว่าป่าที่ว่ามันอยู่ในซอยปรีดีพนมยงสี่สิบห้า
น้องเอิร์ทอาจจะเข้าใจว่านี่มันคือป่าที่หัวหินหรือเปล่า
เพราะน้องเอิร์ทก็ยังบอกว่าตัวเองก็ยัง ยังสับสนอยู่
เออเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตามกันต่อค่ะคุณผู้ชม